ว่าน้องนั้นมีผัวแล้
ฮักปานดวงแก้ว
แพงปานตาน้องสิทำใจ
เพลงที่สอง มูลค่า สองหมื่นบาท
คุณเล็ก ร้อง
ได้ครับ ร้องได้ให้ล้าน

ร้องได้ให้ล้าน

สู้

และตอนนี้ร้องได้แล้วในเพลงที่สองค่ะรับแล้วสองหมื่นบาทนะครับ
น้องมีผัวแล้ว ดอกอ้อทุ่งทอง
ตาจ๋า ตาจ๋ายายจ๋าตอนนี้มีสองหมื่นแล้วดีใจไหมคะ

ดีใจนี่ลูกสาวเขากอดเป๊กกอดป่านุ่มแล้วตีตากับยายดีใจกอดกันเองหน่อยได้ไหมคะ
มาถึงเพลงที่สามพี่เล็กจ๋า
เพลงนี้สี่หมื่นบาทมาฟังกันเลยไหมครับนะครับ
ถ้าพร้อมแล้วอินโทรเพลงที่สามมูลค่าสี่หมื่นบาทมาเลยครับ

ไม่ค่อยได้ร้อง กับเพลงที่แล้ว

กันเพลงนี้เพลงนี้ยากกว่า เอาละ
ครับตอนนี้เริ่มตัดสินใจยากขึ้นมาแล้ว

เวลาของเขาหรือยังต้องตัดสินใจให้ดีนะครับฟังอินโทรไปแล้วครับ
เพลงที่สามมูลค่าสี่หมื่นบาท คุณเล็กครับ
จะสู้หรือจะหยุด
สู้ หรือหยุดครับ สู้ค่ะ สู้ครับ
ใช้หรือไม่ใช้ครับ

ถึงแผ่นที่หกแผ่นไหนครับ
สองค่ะ หมายเลขสองค่ะ

ในเพลงที่สามของคุณเล็กนะครับ

ข้าม คุณป่าคะ พี่เล็กหัวใจจะวายแล้วนะคะ

โอ๊ยรู้แล้วว่าดีใจ
รับแล้วสี่หมื่น สี่หมื่นบาทครับ
เอาละครับ ตอนนี้ผ่านฉลุยไปเลยนะครับ
แบบที่ไม่ต้องเหนื่อยด้วยโชค
มาต่อกันเลยดีกว่าคุณเล็ก
เพลงนี้นะฮะมีมูลค่า หกหมื่นบาท
มาฟังกันเลยครับอินโทรเพลงที่สี่มูลค่าหกหมื่นบาท

แม่ ครับ

ตอนนี้ นั่งรถทัวร์ลงมาจากโคราชมาถึงภาคกลางเลยแนวเพลง
นะคะไม่รู้ว่าพี่เล็กนอกจากเพลงแนวอีสานที่เราคุ้นชิน

ได้แต่ของพุ่มพวงอย่างนี้ค่ะ
เพลงนี้ล่ะ แต่เคยได้ยิน เพลงนี้ไม่เคยร้องเลยค่ะ
เพราะฉะนั้นสถานการณ์ของพี่เล็กตอนนี้ก็น่าจะเข้าสู่ช่วงลำบากแล้ว

ถ้าไม่คุ้นชินหมายความว่าหนึ่งเราร้องถ้าสู้แล้วร้องไม่ได้แน่
ร้องผิดสี่หมื่นเหลือสองหมื่นเลย

ฟังอินโทรไปแล้วสำหรับเพลงที่สี่นะครับมูลค่า หกหมื่น บาท
คุณเล็กครับ จะสู้หรือจะหยุด
สู้ หรือหยุดครับ

สู้ครับ
เอาละครับคุณเล็กตัดสินใจสู้ในเพลงที่สามนะครับ
มูลค่าหกหมื่นบาทในขณะที่บอกพวกเราว่าร้องเพลงนี้ไม่ได้แน่
เพราะฉะนั้นความหวังของเธอ อยู่ที่ตัวช่วย

ใช้ค่ะ แน่นอนค่ะ ใช้ครับ
ตอนนี้เหลืออีกห้าแผ่นคุณเลือกได้สองแผ่น
คือเหลือแผ่นที่หนึ่งแผ่นที่สามแผ่นที่สี่แผ่นที่ห้าแผ่นที่หก

หมายเลขห้าค่ะ
ตัวช่วยแผ่นที่ห้าในเพลงที่สามนะครับ

ตัวช่วยแผ่นที่หกก็คือ

เ

ให้เบอร์ใคร

พี่ทอง สวัสดีค่ะนี่เป๊กกี้กับป๋าหนุ่มสันติสุขนะคะ ค่ะ
เราโทรจากรายการร้องได้ให้ล้านตอนนี้พี่เล็กมาแข่งเกมกับเราค่ะ
แล้วติดขัดอยู่หนึ่งเพลงไม่รู้ว่าพี่ทองถนัดเลือกเพลงไหม
แต่อยากให้ฟังอินโทรเพลงนี้ค่ะตั้งใจฟังนะคะพร้อมแล้วอินโทรมาค่ะ
พี่ทองคะเป๊กจะให้พี่ทองคุยกับพี่เล็กมีเวลาหนึ่งนาทีพร้อมแล้วเชิญค่ะพี่เล็ก
จะถามเนื้อเพลงจะให้ร้องให้อะไรกันได้เลยครับเชิญครับเมีย
เฮิง มึงลอง เออ

มีนิทาน หนุ่มน้ำกาเลปูนาคาเก ตัวใหญ่ซะไม่มี
เอามือไปจับปูก็จับทันที จะทำยังไง เอาไม้เลยตี

สู้ก็ไม่ตั้งใจดี

เราก็ยอดเงินหมดพอดีนะคะ
ณตอนนี้ไม่ว่ายังไงพี่เล็กต้องเป็นคนร้อง
และต้องร้องให้ดีที่สุดร้องให้ถูกต้องที่สุดพี่เล็ก

เพลงที่สี่นะครับมูลค่า

เพลงพร้อมร้องได้ให้ล้าน
เพลงที่สี่เพลงมาครับ
สู้ค่ะ

มีนิทานนมนานก็เลย
มีนิทานนมนานกาเลปูนาข้างแกตัวใหญ่สมัยมี
อุ่นมาอุ่นมา
เอามือไปจับปูก็งับทันที

เอาไม้ไล่ตี ตีก็ตีไม่ถูก ถูกก็ไม่ตั้งใจตี
ปูมีขามากมายแต่ทำไมหัวปูมันไม่มี
ปูมีตาข้างตัวแต่ทำไมหัวปูไม่มี
โบราณท่านเคยสั่งสอนเป็นอุทาหรณ์สอนใจ
ตัวเองยังไม่เท่าไร แต่ถ้าใครติติงใครเขา
แม่ปูคำสอนลูกปู คือตะเจเทใจ ไม่เบา แม่ครูประจำใจเขาใช่สั่งสอนคือเขา จบลงไปแล้วนะครับจริงๆแล้วเพลงนี้
เนื้อไม่ได้ยากอะไรเลยนะครับถ้าเกิดคุณเมื่อกี้
คุณพี่ทองพี่ทองร้องได้นะผมว่ามีสิทธิ์ร้องให้คุณเล็กฟังนะคุณเล็กร้องได้เพราะเพลงนี้
ร้องไม่ยาก มาดูกันครับสำหรับเพลงที่สามมูลค่าหกหมื่นบาท
คุณเล็กร้องได้หรือว่าร้องผิดครับ
ร้องได้ร้องได้ร้องได้ร้องได้ร้องได้ร้องได้ร้องได้
เพลงที่สี่นะครับมูลค่าหกหมื่นบาท

ร้อง ผิดนะ
ครับ เพราะไม่ใช่เพลงที่เราถนัดนะ ค่ะ ตัวเองยังไม่เท่าไร แต่ถ้าใครติติงใครเขา แม่ปูคำสอนลูกปู คือตะเจเทใจไม่เบา พี่เล็กผิดท่อนสุดท้ายเท่านั้นนะ นอกนั้นถูกหมดนะพี่แต่ว่า ครับ
ไม่ได้กลับบ้านมือเปล่าพี่เล็กยังมีเงินที่สะสมอยู่เดิมนะคะสี่หมื่นร้องผิดก็เลยลดไปครึ่งหนึ่งรับเงินกลับบ้านไปสองหมื่นค่ะ สองหมื่นบาทครับ ก็เป็นเงินไม่น้อยทีเดียว อย่างน้อยพี่เล็กก็ ทำให้
ครอบครัวได้เห็นแล้วว่าพี่เล็กเข้มแข็งและพร้อมที่จะสู้เพื่อครอบครัวในทุกทาง
และวันนี้ก็เป็นอีกทางหนึ่งที่พี่เล็กทำให้ครอบครัวของพี่เล็กอย่างเต็มที่

ถามคุณพ่อคุณแม่บ้างดีกว่า คุณตาครับเป็นไงบ้างครับวันนี้ลูกสาว
ไม่เป็นไรแล้วครับ ก็ยินดีกับลูกอยู่ที่มีใจต่อสู้ครับ
ถึงไม่ได้คราวนี้ก็อาจจะมีคราวหน้าก็ได้
วันนี้ขอบคุณพี่เล็กมากเลยเดี๋ยวจากไปพร้อมกันเลยแล้วกัน

สามารถกลับมาพบกับพวกเราได้ใหม่ในครั้งหน้านะคะเวลาหกโมงยี่สิบค่ะ
กับคนที่มีหัวใจลูกทุ่งและเป็นนักสู้ชีวิตทุกคน
กับรายการร้องได้ให้ล้านลูกทุ่งสู้ชีวิต

ได้สองหมื่นก็ไม่เป็นไรแต่จะสู้ต่อไปขอบคุณมากค่ะ
โอมจุดาจุดาจุดาไปเรียก

แต่พี่เป๊กมองโอมุมนี้นะเหมือนกุมารทองเหมือนกันนะ
อันนี้เรียกตีลังกาและตีจับค่ะคุณแม่คะ ไก่จ๋าได้ยินไหมว่าเสียงใคร มันเหมือนคนร้องไห้ แต่ขาและเจ้านะ